โป๊ข้ามฟากดอยเต่าเนี่ยโอ้โหล่ม
แล้วทีนี้มันมีทั้งเรือมีมอเตอร์ไซค์มีรถด้วย
หลายคันเลยคุณผู้ชมดูภาพหน่อย
เนี่ยเหตุเกิดบริเวณทะเลสาบดอยเต่าครับ
พื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงบ้านผาจุกอำเภอดอยเต่าที่เชียงใหม่ฮะ อ๋อนี่ไง
คือวิวสวยเลยนะแต่มาเกิดเหตุเศร้าสลดช่วงสายเมื่อวานนี้เอง
ตอนเกิดเหตุมีกระบะคันหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกห้าคันพร้อมผู้โดยสารสิบเอ็ดคน
อยู่บนเรือโป๊ะคุณผู้ชมคือทุกคนพยายามหนีตาย
ลงน้ำลงทะเลสาบไปไหว้เอาตัวรอดยกเว้นอยู่คนเดียวครับ
คุณล่าล่ามุ้ยครับอายุเจ็ดสิบห้าปีโอ้โหท่านติดอยู่ในรถกระบะ
แล้วหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจกับทีมกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
กู้ภัยต้องดำน้ำลงไป นำร่างของคุณล่าออกมาจากรถครับ
ลูกชายของคุณล่าเนี่ยก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ พาแม่เนี่ยนะมาหาหมอที่โรงพยาบาลดอยเต่า
กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านเลยนี่ตอนกู้รถกระบะขึ้นมา
ตอนมุ่งหน้ากลับบ้านเนี่ยคุณแม่ล่าก็นั่งอยู่ในรถครับ
ส่วนลูกชายขับรถขึ้นบนเรือโป๊เรียบร้อยแล้วนะ
จังหวะที่เรือโป๊กำลังจะออกจากฝั่ง พลิกคว่ำคุณผู้ชม
ตัวเรือโป๊ะเนี่ยพลิกคว่ำรถก็เลยจมน้ำเลย
ตัวลูกชายเองก็พยายามดึงแม่ล่าออกมาแต่ดึงมาไม่ทันครับ
น้ำเข้ารถเร็วแม่ล่าจมน้ำท่านเสียชีวิต เลย อืม
ตำรวจภูทรดอยเต่าบอกว่าเรือโป๊ลำนี้เนี่ยกำลังจะออกจากท่าเรือบ้านผาจุก
จะข้ามฟากไปยังหมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่งน้ำนั่นน่ะ

เรือเอียงครับคุณผู้ชม อาจจะ balance หรือว่าอืม
เขาเรียกว่าแบ่งน้ำหนักไม่ดีแล้วมันค่อยจมลงน้ำไป
ระหว่างนั้นผู้โดยสารบนเรือก็กระโดดลงน้ำไหว้เข้าฝั่ง
แต่ก็ยังมีท่านหนึ่งที่โชคร้ายไปคือแม่ล่านี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันกู้กระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันขึ้นมาได้แล้วครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุ
ถ้าพบว่าเป็นความประมาทหรือว่าบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนี่แหละ
เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับคนควบคุมเรือต่อไปครับ
แสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของแม่ล่าด้วยนะฮะ